คุณผู้ชมเรื่องของค่าไฟแพงมันยังคงมีดราม่าตามมา

มีน้องเขยคนนึงเนี่ยเขาชอบเปิดแอร์แล้วแน่นอนค่าไฟมันก็แพง

พี่ชายของเมียก็ไปด่าจะชอบเปิดแอร์ทำไม
ค่าไฟมันแพงอะไรอย่างนี้ก็บ่นไปนะ
โชคดีนะไม่โดนรอดมาได้

โดนกระโปรงด้วยแล้วโดนกระจกด้วยนะฮะ
มีการยิงกันในหมู่บ้านย่าแก้วอำเภอเมืองกระบี่ครับ
ที่คุณสุภาษาบอกไปมีรูกระสุนอยู่ที่กระโปรงรถเลย
หนึ่งนัดแล้วก็กระจกฝั่งคนขับอีกสองนัดคือหวังให้โดนอะ
ยังไงต้องโดนอะไรอย่างเงี้นะฮะแต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครโดนนะครับ
ไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิตนายพงพันธ์ขวัญเมืองอายุยี่สิบห้า
เจ้าของรถก็บอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครหรอกนู่นแฟนเมียเอ่อ
ไม่ใช่สิแฟนของน้องสาวค่ะนะฮะน้องเขยเขาแหละนะฮะ
ชื่อว่านายสิทธิโชคศรีพรมสาอายุยี่สิบสามปีก็มีศักดิ์เป็นน้องเขย
ตัวเขาเองนั่นแหละฮะ สุดท้ายนะ เขาเองเนี่ยขับรถมาขับรถมา
มาทำธุระที่บ้านแม่ซึ่งก็อยู่กันกับน้องสาวกับน้องเขย
แต่พอมาถึงนะเห็นหน้าน้องสาวโอ้โหในห้องเนี่ยนะ
มีการเปิดแอร์กันเย็นฉ่ำก็ต่อว่าไปต่อว่าน้องเขยไปนะ
อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนช่วงนี้ฝนตกจะเปิดแอร์
ทำไมมาเปลืองค่าไฟน้องเขยโมโหไม่พอใจ
มีปากเสียงกันทะเลาะกันกับพี่ใหญ่เลยนะฮะทีนี้นายวงพันธ์เนี่ย
ขับรถเก่งออกมาจากบ้านเพราะไม่อยากมีปัญหา
แต่ลืมลืมตะกร้าผ้าไว้ก็เลยวนกลับไปเอาจอดรถอยู่หน้าบ้าน
สักพักหนึ่งพอไปถึงน้องเขยออกมาแล้วฮะเอาปืนมาด้วย
ยิงใส่รถสามนัดปั้งปั้งปั้งเขาต้องเปิดประตู
วิ่งหนีออกไปเอาตัวรอดนะฮะขณะที่ทางด้านของน้องสาว
คือพี่ชายไปมีเรื่องกันกับสามีตัวเอง

ก็พยายามห้ามแล้วแต่ว่าไม่มีใครฟังเลย
คือไม่อยากให้มีเรื่องกันอันนั้นกับแฟนอันนั้นกับพี่นะฮะ
แต่พี่ชายเหมือนไปพูดจาท้าทาย

แล้วก็ขับรถเก๋งออกไปแล้วก็วนกลับมาใหม่
ด้วยความโมโหสามีก็เห็นพี่ชายกลับมา

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ ไอ้นู้นคนยิงอยู่ตรงนี้คนยิงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอกเจียวอีนี่ ซึ่งมันซึ่งมันขับมาตรงนี้เขาเนี่ยนี่ตอนแรกขับมาที่ตรงนี้พอขับมาถึงตรงนี้ถึงพอยิงที่มันยิงมันยิงจากตรงนั้นมาที่กระโปรงรถปึ้มแล้วมันเขายิงปีเจมันยังขับมาเลยเขาปีดปีดปีดปีดทำในรถ

เลยภาษาใต้ด้วยเดี๋ยวนี้มีซับให้คุณผู้ชมอ่านด้วยนะฮะตอนนี้ก็ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถหนีไปนะภรรยาก็พยายามโทรตามให้มอบตัวนะฮะก็ยังติดตามตัวไม่ได้นะครับอะก็เรื่องค่าฟงค่าไฟเข้าใจว่ามันแพงนะ ก็ต้องใจอกใจเย็นใจ ค่ะ
ประหยัดหน่อยใช้ถ้อยคำดีคุยกัน